แนะนำคุณชนะก๋วยจั๊บสิคะ
ก๋วยจับร้านนี้ที่จังหวัดราชบุรีมีดีตรงไหนไปดู
ไปค่ะร้านนี้ชื่อว่าร้านก๋วยจับหางหมูเฮียแก่

ใช่คุณเคยกินไหมล่ะหรือเคยได้ยินหรือเปล่าก่อนเถอะ
ไอ้หางหมูเนี่ยผมเคยได้ยินแต่ถามว่าเคยกินไหมยังไม่เคย
เพราะฉะนั้นคุณคะมาดูมาที่ร้านแห่งนี้เลยนะคะ
ร้านนี้เป็นร้านก๋วยจั๊บแห่งเดียวในอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีค่ะครับ
เจ้าของคือคุณอัครวัฒน์พิวัฒน์เมธานนท์อายุสามสิบเก้าปี
เป็นทายาทผู้สืบทอดสูตรก๋วยจั๊บรุ่นที่สาม

ไอ้นี่ใช่ไหมหางหมูอะ หางหมูที่เป็นก้อนก้อนกลมอะค่ะ นี่มันเหมือนกับเป็นก้อนอะไรรู้ไหม

กินแล้วหนุบหนับเด้งดึง เนาะรู้ตักมาโชว์ให้เห็นกันแบบคำใหญ่ๆเลยนะ จริง ครับ
จะบอกว่าเอกลักษณ์ก็อยู่ตรงหางหมูพะโล้นี่แหละค่ะ
วิธีการก็คืออะพวกน้ำน้ำซุปเนี่ยเหมือนก๋วยจั๊บน้ำข้นทั่วไป เพียงแค่ว่าความพิเศษก็คือว่าจะใส่หางหมูที่ผ่านกรรมวิธีแบบพิเศษ
แล้วก็นำไปตุ๋นรวมกับเครื่องเทศพะโล้ เออนอกจากเมนูก๋วยจั๊บหางหมูที่ขึ้นชื่อแล้วนะคะ มีก๋วยเตี๋ยวหางหมู ครับ
อยากกินก๋วยจับหรือก๋วยเตี๋ยวแล้วถ้าอยากกินเส้นแบบไหนนะ
เส้นแบบเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นบะหมี่เอาว่ากันไป
สไตล์ของน้ำก็มีทั้งน้ำใสต้มยำต้มส้มแล้วก็แบบแห้งก็มีนะคะ
ส่วนบะหมี่เนี่ยนะคะของทางร้านเนี่ยจะใช้บะหมี่ไข่เหนียวนุ่ม
ส่วนถั่วงอกต้องเป็นถั่วงอกโพธารามด้วยนะ

มันจะหวานกรอบมันสดลูกค้าติดอกติดใจ

มันจะเป็นเส้นยาวแบบนี้ไม่ใช่สารฟอกสีด้วยนะ

ส่วนหมูเห็นไหมคุณค่ะชิ้นใหญ่หมูแดงก็มาเป็นชิ้นอวบ
แล้วนี่คือจัดจัดหน้าตาแบบปรุงมาแล้วปุ๊บโอ้โหน่ารับ

ราคาให้คุณชนะเตรียมสตุ้งสตางค์กันหน่อย

ก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวกับก๋วยจับหางหมูเริ่มต้นที่สามสิบห้าบาท
พิเศษ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น

แต่ถ้าหากว่าคุณจะเพิ่มไข่ธรรมดานะคะก็สี่สิบห้าบาทเหมือนกัน

สรุปรวมคือประมาณสักสามสิบห้าถึงห้าสิบห้าบาท

บอกพี่กัดค่ะใครสนใจนะคะร้านเนี่ยตั้งอยู่ภายในซอยบุญยลักษณ์

หรือไม่รู้เส้นทางโทรสอบถามก็ได้ค่ะ

ร้านเปิดทุกวันอาทิตย์ถึงพฤหัสบดี

เข้าไปในเฟซบุ๊คก๋วยจับหางหมูเฮียแก่ดูก่อนก็ได้
เอางี้โทรไปสอบถามกันได้เลยสบาย

แต่ของดีทั้งนั้นเลยราชบุรี

ของดีคนก็หน้าตาดี

บรรยากาศที่ราชบุรีอะไรอะไรก็ดี